อย่าเพิ่งออกจากบ้านถ้าไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคุณผู้ชมโดยเฉพาะพายุโซนร้อน
เนศาสตร์เห็นว่าจะเข้าเวียดนามสัปดาห์นี้แล้ว เอ๊แต่มันจะกระทบไทยหรือเปล่า
เดี๋ยวมาฟังกรมอุตุกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับใครที่ป่วยแล้วจะต้องไปรักษาพวกโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูง
แต่คุณมีสิทธิ์ของบัตรทองอยู่เฮ้ยมันใช้ได้นะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ทุกคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท หรือว่าสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะคุณผู้ชม ต่อไปนี้ถึงจะป่วยเป็นโรคค่าใช้จ่ายสู
ก็ไม่ต้องกังวลนะแพงแค่ไหนเนี่ยสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทก็รักษาฟรีครับ
โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประชาสัมพันธ์ย้ำสิทธิ์ของผู้ถือบัตรทอง
ไม่ใช่แค่รักษาโรคทั่วไปเท่านั้นแต่พวกโรคเรื้อรังหรือว่าโรคเฉพาะทางที่มันใช้ค่าใช้จ่ายสูงๆอะ
เช่นโรคมะเร็งหัวใจผ่าตัดสมองหรือว่าปลูกถ่ายอวัยวะซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษาอย่างที่เรารู้มันสูง
จำเป็นต้องพักฟื้นหรือว่าส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นด้วย
ใครมีบัตรทองใช้สิทธิ์รักษาได้ฟรีเหมือนรักษาโรคปกติทั่วไปเลยนะครับ
หลังจากนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะใครที่ต้องรักษาโรคเรื้อรังหรืออย่างที่บอกไป
จะเป็นมะเร็งหรือว่าผ่าตัดสมองใช้สิทธิ์บัตรทองครอบคลุมได้ครับ
ส่วนเรื่องนี้นำมาย้ำกันให้กับคนที่กำลังจะไปทำใบขับขี่ต้องรู้กันเลย
กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมเตือนเลยนะอย่าไปหลงเชื่อนะ
พวกคำโฆษณาทำใบขับขี่เร่งด่วนผ่านออนไลน์อะทำไม่ได้จริงแบบนั้นทำไม่ได้จริงครับ
ย้ำนะครับว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบกยังคงเปิดให้ขอใบอนุญาตขับรถทุกชนิดตามระบบเดิม
เหมือนกันทั่วประเทศครับโดยต้องดำเนินการด้วยตนเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่งเท่านั้นครับ
ถ้าหากไปพบการโฆษณาบนออนไลน์ว่าสามารถจะทำใบขับขี่แบบเร่งด่วนสันนิษฐานไว้เลยมิจฉาชีพครับ
ส่วนเรื่องสภาพอากาศที่ต้องรู้ครับเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลใจกันคุณผู้ชม
กรมอุตุนิยมวิทยาครับประกาศฉบับที่หนึ่งพายุโซนร้อนเนสาดที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกได้เข้ามาในทะเลจีนใต้แล้ว
และจ่อจะพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นกำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้
สัปดาห์นี้แล้วสิแต่พายุลูกนี้ครับจะไม่เข้าไทยนะและไม่มีผลกระทบกับประเทศไทย
ทำให้ตัวพายุมันอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วครับและจะสลายตัวไปในที่สุด
ฉะนั้นพายุเนศาสตร์หรือที่กำลังม้วนตัวเข้ามา
จะไม่ทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้น
พื้นที่น้ำท่วมก็คลายความกังวลไปได้นะครับ